วันนี้ต้องบอกว่ามีเรื่องน่าสนใจอยู่หลายเรื่อง นะครับ ค่ะ
เดี๋ยวดูที่พักเพื่อไทยวันนี้ก่อน
เพราะว่าคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
วันนี้นัด หารือแล้วก็ทานข้าวกับรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย

หลังได้รับการโปรดเกล้าเรียบร้อย
รอการถวายสัตว์พรุ่งนี้ช่วงเย็น

คือช่วงที่นั่งรับประทานอาหารเที่ยงร่วมกันที่พักเพื่อไทยเนี่ยนะครับ
แล้วก็ได้หารือกันไปด้วยเนี่ยนะฮะ
ทั้งรองนายกแล้วก็รัฐมนตรี
ว่าการรัฐมนตรีช่วยกระทรวงต่างๆรวมสิบหกคน

ได้บอกกับรัฐมนตรีของภักดิ์เพื่อไทยว่า
ในช่วงการจับคั่วตั้งรัฐบาล
หรือว่าการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย
พักเพื่อไทยเองตอนนั้นก็เคยสื่อสารกับประชาชนว่า
พักเพื่อไทยเองก็ แลกมาด้วยต้นทุนที่สูง ในการเป็นรัฐบาล
แต่ไม่อยากให้ใช้คำนั้นอยากขอเปลี่ยนนะ
ไม่ใช่มาด้วยต้นทุนที่สูงแต่ขอเป็นพักเพื่อไทยเราเทหมดหน้าตัก
เพราะฉะนั้นจากนี้ไปต้องเอาผลงานเข้าสู้เท่านั้น
เรื่องไหนที่ทำได้ต้องทำก่อนและต้องเร่งทำด้วย
อย่าให้มีข้อจำกัดมาเป็นอุปสรรค
แล้วเวลาลงพื้นที่ไปพบปะไปเจอเจอกับประชาชน
รัฐมนตรีของพักเพื่อไทยต้องไม่ไปบอกว่าทำไม่ได้
ไม่ใช่ลงไปหาประชาชนเพื่อจะบอกว่าเพราะอะไรถึงทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่ได้
เพราะถูกเลือกเข้ามาแล้วเนี่ยต้องทำให้ได้เท่านั้น เพื่อไทยเราเทหมดหน้าตัก เราเทหมดหน้าตักเลยนะครับ ผมไม่อยากให้เรื่องขีดจำกัดของงบประมาณหรือว่าการที่เราได้เข้าบริหารเนี่ยช้าไปนิดนึงนะครับ เรื่องของการใช้งบประมาณจริงๆก็อาจจะเป็นต้นเป็นเป็นต้นปีหน้า แต่ไม่ได้หมายความว่างบประมาณ

หรือมีคำแนะนำจากทางนักวิชาการบอกว่าลองทยอยจ่ายเป็นงวดดีกว่า
วันนี้คุณเศรษฐานายกรัฐมนตรียืนยันนะฮะนี่เหมือนกับที่พรรคเพื่อไทยต้องออกแถลงยืนยัน
พักเพื่อไทยยืนยันว่าจะจ่าย ในขอดูของพักเพื่อไทยหน่อยนะฮะ
ที่พักเพื่อไทยออกไว้เนี่ยพักเพื่อไทยยืนยัน หนึ่งหมื่น บาทงวดเดียว
พายุหมุนทางเศรษฐกิจกระตุ้นทั้งการบริโภคและการลงทุนทั่วประเทศ
กระแสข่าวแบ่งจ่ายเงินในนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตเป็นหลายงวด
เป็นความเห็นส่วนตัวในเชิงวิชาการ นายกรัฐมนตรีก็ยืนยันนะครับว่า
จะจ่ายให้ก้อนเดียวจบนะครับไม่มีแบ่งจ่าย
ไปได้บ้าง แล้วก็ที่มีการ จากนักวิชาการที่ออกข่าวไปว่าจะมีการทยอยจ่ายทีละสองสองสามพันบาทไม่ใช่ครับเป็นครั้งเดียวครับ ยืนยันครับ
วันนี้นี่ที่ธรรมเนียบรัฐบาลนี่มีการทำความสะอาด

เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องรอต้อนรับรัฐบาลเศรษฐาที่นัดหมายรวมตัวกันในช่วงสาย
ที่จะเข้าเฝ้าถวายสัตว์ปฏิญาณในเวลาบ่ายสองโมง
และจะกลับมาถ่ายรูปร่วมกันที่หน้าตึกไทยคู่ฟ้าธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
นี่ค่ะทั้งทำความสะอาดดูแลความเรียบร้อย
ในห้องทำงานนายกบนตึกไทยคู่ฟ้าแล้วก็บริเวณโดยรอบทั้งหมด
การประชุมคอรมอลนัดพิเศษจะเกิดขึ้นในวันพุธที่หกกันยายนนะคะ
จะมีการใช้ห้องประชุมชั้น ห้า ของตึกบัญชาการ หนึ่ง
เป็นสถานที่ประชุมคอรมอลทุกครั้ง
เจ้าหน้าที่จะทยอยขนอุปกรณ์เครื่องเสียงแล้วก็คอมพิวเตอร์ต่างไปติดตั้งเอาไว้
ตอนนี้ก็น่าจะใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ เมื่อวานนี้ค่ะนายกเศรษฐาไปสำรวจห้องทำงานบนตึกไทยคู่ฟ้าด้วยไปสำรวจตึกภักดีบดินทร์ตึกบัญชาการแล้วก็บริเวณโดยรอบมาหมดแล้วไป survey มาแล้ว ครับ

เบื้องต้นสั่งให้เจ้าหน้าที่เพิ่มเฟอร์นิเจอร์เล็กน้อย
แล้วก็เตรียมจะปรับปรุงห้องอาหารค่ะ
แต่มันมีดราม่าเกิดขึ้น

ไปดูห้องทำงานของรองนายกแล้วก็ห้องประชุมคอรมอลแล้ว
คิดว่าอยากจะปรับปรุงรังนกกระจอกหนึ่งให้ดีขึ้นหน่อย
รังนกกระจอกก็คือที่ห้องทำงานของสื่อมวลชน

ทำให้ฝ่ายบริหารเข้าถึงสื่อมวลชนได้ดีขึ้น

เท่าที่ดูที่นั่งเนี่ยก็ดูนั่งไม่ค่อยสบายอะเนาะ
ฝ่ายบริหารจะเข้าถึงประชาชนก็ต้องเข้าถึงสื่อมวลชนก่อน

ทั้งรองนายกรัฐมนตรีและที่ปรึกษาก็อยากให้มาทำงาน

ของสื่อมวลชนเต็มไปหมดเลยค่ะว่านายกจะไปรื้อรังที่อยู่ของสื่อมวลชน ไปรื้อเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะครับผมไปผมไปรับฟังว่าใครอยู่ตรงไหนใครนั่งอยู่ตรงไหนที่
ของสื่อมวลชนมีอยู่สองสามที่นะครับ เราต้องการทำให้ดีขึ้นนะครับคงไม่ใช่คำ

อาจจะทำให้ ทางภาคบริหารฝ่ายบริหารเข้าถึงทางฝ่ายสื่อมวลชนได้ดีขึ้น
ก็คงจะไปปรับรูปแบบบ้างบางอันนะครับแต่
แต่ทีนี้ทั้งนั้นความเป็นอยู่ต้องดีขึ้น
ผมไม่เคยใช้คำว่าจัดระเบียบนะครับผมแค่คำว่าไปดูซิว่าความเป็นอยู่ของพี่น้องสื่อมวลชนเป็นอย่างไรบ้าง
แล้วก็ยืนยันถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรทุกอย่างต้องดีขึ้น
อันนี้คือท่านนายกให้สัมภาษณ์วันนี้นะ
เพื่อจะชี้แจงว่าไม่ได้ไปรื้อไม่ได้ไปจัดระเบียบ

เพราะเมื่อวานเนี่ยพอมีข่าวออกมาเนี่ยมันเกิดความเข้าใจผิด
ก็ได้ยินว่าจะปรับปรุงรังนกกระจอก
หลายคนก็บอกว่ายังไงนะจะลื้อเหรอ
จะจัดระเบียบใหม่อีกเหรอมันอะไรยังไง
คือรังนกกระจอกหนึ่งเนี่ยอันนี้เป็นอันนี้ไม่ใช่อันนี้จะเป็นสองสาม
ขอดูหนึ่งก่อนเมื่อสักครู่นี้อ่านี่
คือเดิมเนี่ยมีการปรับปรุงในยุคสมัยต่างต่างเนี่ยเรื่อยเรื่อยมาค่ะอ่า
มันเป็นที่ทำงานห้องทำงานสื่อมวลชนประจำธรรมเนียบเนี่ยแห่งแรกเลย อ่า
โอ้ตั้งแต่สมัยเจยุอะซึ่งซึ่งเจยุก็ของน้องน้องอ่า
อายุท่านก็เสียไปแล้วนะฮะคือใครไปทำเนียบรัฐบาลเนี่ย
ต้องไปรังนกกระจอกหนึ่งเป็นลักษณะแปดเหลี่ยมแบบนี้ อ่า
จะไม่ใหญ่หรอกฮะจะเล็กแต่นี่เขาทำพื้นที่ด้านข้างอะไรเพิ่มเติมเข้ามาใน
ในรัฐบาลหลังขึ้นมาเรื่อยเนี่ยนะฮะ ตรงเนี้ย
มันเหมือนกับเป็นเป็นดงตรงกลางอะคุณรัชพร ค่ะ
คือจะไปตึกไหนนะ หลังนกกระจอกหนึ่งเนี่ย ไปได้หมดเลย
รถพวกนี้ มันวิ่งโอ้ยชัยภูมิมันดีเหลือเกิน วิ่ง อ่า
แล้วหลังพอนักข่าวเยอะขึ้นใช่ไหมฮะมีจำนวนสื่อมากขึ้น
จะปรับปรุงจะอะไรไม่รู้ยังไงอะสื่อสารกันออกไปก็กลายว่า
จะลื้อจะจัดระเบียบ ไม่ได้นะไม่เอานะเลยเป็นดราม่าเลย
วันนี้คุณเศรษฐาเลยต้องบอกว่าไม่ใช่จะปรับปรุงให้มันดีขึ้น

เพราะว่าถ้าไปไล่ตรวจสอบประวัติในเรื่องของการปรับปรุงรังนกกระจอก

พอรัฐบาลใหม่มาก็อยากจะปรับปรุงภูมิทัศน์ในทำเนียบให้เป็นระเบียบ อ่านี่นี่นี่นี่ สมัยเดิมเป็นอย่างนี้เลย
ผมไปทำงานธรรมเนียบใหม่ใหม่นี่เป็นอย่างนี้เลย แบบนี้เลยเหรอคะ
ผมรุ่นปีนู่นสี่สิบขึ้นมา

คือสมัยรัฐบาลพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันนะคะ
แล้วปีสองห้าสามเจ็ดคือการปรับปรุงครั้งที่หนึ่ง
สมัยรัฐบาลของคุณชวนหลีกภัยค่ะ
มีการเพิ่มรังนกกระจอกสองติดกับประตูฝั่งคลองพดุงกรุงเกษม
แต่ว่ายังอยู่เหมือนเดิมเพียงแต่ไปเพิ่มรังสอง
เพื่อรองรับสื่อมวลชนที่มากขึ้น อืม ถูกต้อง

สมัยรัฐบาลของคุณอภิษฎเวชชาชีวะปี สองห้า
ก็ต่อเติมชายคารังนกกระจอกหนึ่งโดยรอบ

เพราะว่าดั้งเดิมเนี่ยมันหลังคามันสั้นใช่

ปรับปรุงครั้งที่ สาม ปี
สมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ขยายรังนกกระจอกสองออกไปอีกหนึ่งห้อง

สื่อโซเชียลใช้เป็นห้องทำงานค่ะ

แต่ก็ไม่ได้เอ่ยปากนะว่าจะปรับปรุงอะไรยังไงตรงไหน

ส่วนผู้สื่อข่าวที่ประจำอยู่ที่รังนกกระจอก๑

ก็พอเห็นข่าวนายกบอกจะปรับปรุงปุ๊บมันตกใจเลย
บอกแม่นายกมาคุยกันก่อน
ว่าสื่อโอเคไหมที่อยู่ตรงนี้
เขาอาจจะแฮปปี้อยู่แล้วหรือเปล่า
คืออย่างสมัยรัฐบาลของบิ๊กตู่ค่ะก็

หรือที่พักของคนขับรถคณะรัฐมนตรีเหมือนกัน

ตรงนี้ยังไงก็ต้องขอเป็นรังนกกระจอกเอาไว้อะ
ทีนี้ถ้าเอาเสียงจากนักข่าวจริงเนาะจากนกกระจอกจริงก็แล้วกันนะ
เขาบอกว่าสิ่งที่อยากให้แก้ไขจริงไม่ใช่เรื่องสถานที่หรอก

ช่วยแก้เรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่มันไม่เสถียรได้ไหมล่ะ

เพราะตอนนี้มันต้องทำงานด้วยความรวดเร็วฉับไว
แต่ถ้าเน็ตอืดมันไม่ได้ไงคะมันส่งข่าวไม่ทันมันส่งภาพไม่ได้

อ่าเดี๋ยวไม่ใช่ไวไฟเป็นไฟเบอร์แล้ว

คือหมายถึงว่าก็คือยกเครื่องพิมพ์ดีดไปแล้วก็พิมพ์อย่างนี้หรอคะ
ทีนี่คือเศร้าเลยนะพี่อุ๋ย โอ้โห ไว้ค่อยหาเวลาคุยกันต่อนะ ทุกผู้ชมครับมันมีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่เป็นดราม่า
ก็คือเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมามีกลุ่มวินจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ย
ไปยื่นหนังสือที่พักเพื่อไทย
เพื่อขอให้รัฐบาลช่วยแก้ไขปัญหาต่างให้นะครับ
ทีนี้ท่านนายกเศรษฐาก็มาฟังปัญหาเอง

บอกเอ๊ะทำไมท่านนายกแบบดูหงุดหงิดจัง
ฉุนเฉียวจังเลยมีการแบบโยนปากกา
แล้วปากกาไม่ติดเนี่ยนี่นี่

ว่าเอ๊ะท่านนายกดูขี้งุดหงิดไปหรือเปล่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
ว่าการกระทรวงคมนาคมนะฮะรัฐมนตรีช่วยคมนาคมด้วย
คุณมณพรเจริญศรีมารับฟังปัญหาของกลุ่มวินจักรยานยนต์รับจ้าง
ที่ที่ทำการพักเพื่อไทยนะฮะล่าสุดวันนี้คุณเศรษฐาเนี่ยชี้แจง
บอกว่าภาพที่ออกไปคลิปที่ออกไปเนี่ยมันอาจจะบ่งบอกถึงความไม่พอใจ
ก็ต้องขอโทษด้วยนะแต่ยืนยันว่าไม่ใช่ไม่พอใจอะไรเรื่องอื่นนะครับ
ไม่ใช่ไม่พอใจเรื่องที่วินจักรยานยนต์อะไรมานะครับ
เพียงแต่ไม่พอใจเรื่องปากกามันไม่ติดหมึกมันหมด
ทำให้จะจด คำถาม หรือว่าข้อร้องเรียนต่างๆของวินจักรยานยนต์รับจ้าง
ที่มาเสนอแนะและกำลังพูดคุยอยู่เนี่ยจดไม่ทัน ไม่ได้เครื่องไม่ได้คว่างด้วย
แค่ปล่อยวางลงบนโต๊ะแต่ก็เข้าใจว่าจากนี้ไปเนี่ย
ในฐานะที่เป็นบุคคลสาธารณะก็คงต้องระมัดระวังตัวให้มากขึ้น
นักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะสงสัยรอบหน้าท่านนายกต้องเตรียมปากกามาเยอะหรือเปล่า
ท่านนายกเศรษฐาบอกว่าก็คงต้องเตรียมเอาไว้หลายด้ามเหมือนกัน
ค่ะ แต่ส่วนตัวก็จะมีแบบที่ชอบอยู่คือไม่ชอบปากกาที่มันกดปุ่มด้านข้างๆอะ
ชอบที่กดข้างบนลงมา กระดาษก็คงต้องเตรียมไว้ให้พร้อม

ข้อมูลที่นำมาเสนอแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดได้ ก็อย่าใช้คำว่าจับผิดเลยครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าภาพที่ออกไปแล้วมันอาจจะ บ่งบอกถึงความไม่พอใจเนี่ย
ก็ขอโทษด้วยแต่ว่าไม่ได้ไม่พอใจอะไรเลย
ใช่ไหมครับผมก็ต้องรีบจดเพราะเดี๋ยวตอบคำถามเขาไม่ได้

ผมไม่ได้ขว้างผมก็วางลงผมก็ปล่อยลงบนโต๊ะเฉย
นะครับก็เข้าใจว่าเป็นบุคคลสาธารณะการทำอะไร

ไม่ได้เป็นการสะท้อนความรู้สึกของเราเอง
แต่ว่าคนที่ดูอยู่ก็อาจจะเข้าใจผิดได้
ก็ก็กราบขอโทษแล้วจะพยายามระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้นครับ อ่าท่านนายกก็วันนี้ก็ออกมาชี้แจงหลายเรื่องเลย ค่ะ ช่วงหน้าต้องดู